ปีแบบนี้นะคะเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่อย่าง

มีดาราเซลปไฮโซไปร่วมงานกันเยอะเลย

ยายาก็ไปปาร์ตี้กับเขาด้วยนะจ๊ะ
นี่แล้วสวีทสุดเลย
แต่งตัวก็จี๊เก๋เข้ากับเทศกาลด้วยนะคะ
บอกเลยว่าคนอื่นจืดสนิทไปเลยจ้า
ยกเว้นก็แต่สาวใบเตยอาสยามค่ะ

เรียกเสียงฮือฮากับลุคสุดเซ็กซี่

แต่ว่าก็ไม่ทิ้งซิกเนเจอร์สั้นเสมอหู

ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะแซ่บไม่แพ้ใครเหมือนกัน
ดิวอริสรากับลุคเสื้อผ้าหน้าผม

วงกันมากับเพื่อนสาวสุดเซ็กซี่แซมมี่คาเวลค่ะ
ส่วนสายหวานค่ะก็ต้องยกให้สาวคนนี้เลยค่ะ

มาแบบฉายเดี่ยวสวยฉ่ำแบบพอดีพอดีนะคะ

เป้อารักษ์ค่ะไม่น้อยหน้าจัดเต็มแฟชั่นเซ็ตเด็กแนวนะคะ
หนุ่มดูเอาไว้ผ้าขาวม้าคาดเอว
ก็ยังดูครูได้นะคะมันอยู่ที่ว่าไม้แขวนเป็นยังไงนั่นเองนะจ๊ะ
จริงเซลปไฮโซไฮโซไปกันเพียบนะคะ
คุณกงกล้องกะโลนูพิมลงพิมดาว
โอ้โหแต่ละคนเซ็กซี่ทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ